มาดูกันต่อบ้านเดียวกันกับหมอฤทธิ์นะคะหรือว่าเรืองฤทธิ์นั่นเองนะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันค่ะตอนนี้ก็ไปเป็นแพทย์ประจำที่ธรรมศาสตร์เลยนะคะ
ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นหมอที่แบบไม่ถือตัวเลยน่ารักนะคะ
แต่เรื่องในวงการบันเทิงหมอฤทธิ์ก็ยังไม่ทิ้ง
กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเขาจะทิ้งไปเลยหรือเปล่านะคะ
เห็นว่าจะกลับมาเจอกับคู่จิ้นโตโน่ด้วยนะคะ
ก็แก๊งอสรพิษกันริโน่
งานนี้แฟนคลับจะได้เตรียมฟินกันขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ

ตั้งแต่เดือนสองคือเดือนกุมภาแสดงจริงเดือนมิถุนายน
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานยาวมาก

โอ้โหก็ถ้าโชว์ได้ก็อยากโชว์ไม่ใช่ก็
ก็เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมของโชว์

ตอนนี้ก็ทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันทุกวันทุกวัน
เป็นหมอที่น่ารักอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้แบบ
ขอบคุณมากเลยฮะก็พยายามดูแลคนไข้ให้ดี
หมายความว่าแบบเขาเข้ามารับบริการ
แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดดีแล้วก็แบบ

ช่วงนี้ตรวจตรวจเด็กอยู่เพราะเด็กคือเด็กป่วยใช่ไหมครับ
แต่พ่อแม่ไม่ป่วย พ่อแม่ยังสุขภาพดี
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะจำได้แล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะลักษณะงานของหมอฤทธิ์ก็คือจะเวียนไปนะคะตามแผนกต่าง
ก่อนหน้านี้นะคะก็บอกพี่แจ๊กรีนว่าอยู่แผนกสูตินะคะ

แล้วดิฉันก็บอกว่าโอ้อย่าพึ่งเลยนะคะ
คือการไม่เป็นโรคเป็นล่ามอันประเสริฐไม่ ไปโรงพยาบาลน่าจะดีกว่านะคะ ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าหมอฤทธินี่แฟนคลับเยอะมาก

รู้ไหมวันเกิดเขาครั้งหนึ่งเขาเอารถมาจอดให้เลยนะจ๊ะ

เอารถมาให้เป็นของขวัญวันเกิด
โหสุดยอดจริงยอมใจแฟนคลับนะคุณเนี่ย
คนเวลาเขารักในผลงานรักในชื่นชอบในนิสัยแบบนี้

ค่ะดังนั้นแฟนคลับก็เผื่อแผ่มาเราบ้างเนาะ